ใกล้จะถึงวันเกิดของกู้ภัยใจพระพี่บินบรรลือฤทธิ์แล้วนะคะ

แต่ว่าพี่บินเนี่ยยังคงเดินหน้าทำความดีอย่างต่อเนื่อง
ล่าสุดค่ะเป็นตัวแทนของมูลนิธิร่วมกับตันยู
รับมอบหน้ากากอนามัยจำนวนหนึ่งแสนชิ้น
เพื่อไปแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า
ซึ่งงานนี้ค่ะพี่บินบอกว่าโควิดสิบเก้าเนี่ยยังไว้วางใจไม่ได้ซะทีเดียวนะ
การที่มีหน้ากากอนามัยเอาไว้แบบนี้ก็เผื่อไว้ใช้หากมีการกลับมาระบาดรอบที่สองค่ะ
ส่วนการเตรียมงานจัดวันเกิดนะคะวันพรุ่งนี้พี่บินจะเข้าไปที่ตลาดไทย
เอาผลไม้จำนวนสามคันรถบรรทุกสิบล้อไปให้ช้างที่ปางช้างพระนครศรีอยุธยา
เอาไปกองไว้ก่อนแล้วในวันที่ยี่สิบเจ็ดก็คือพรุ่งนี้นี่แหละซึ่งเป็นวันเกิดก็จะเปิดงานบุฟเฟ่ผลไม้อาหารช้าง
แล้วก็จะมีการมอบถุงยางชีพข้าวสารอาหารแห้งพร้อมกับเงินสดให้กับชาวบ้าน หนึ่งพัน ครอบครัวนะคะ
โดยทางมูลนิธิร่วมกระตันยูจะนำข้าวสารอาหารแห้งไปสมทบด้วย
ซึ่งในวันพุธที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้จะไปถึงพเนียดช้างพระนครศรีอยุธยาตอน เก้าโมง และจะเริ่มงานประมาณ เก้าโมงครึ่งนะคะ
โดยจะมีการจัดระเบียบเรื่องประชาชนที่จะมารับของและจัดระเบียบเรื่องช้างด้วยค่ะ ผมจะเข้าไปที่ตลาดไทย นะครับไป เอาผลไม้นะครับที่ตลาดไทย
ประมาณสามรถสิบล้อแล้วก็ยี่สิบเจ็ดก็ แต่วันพรุ่งนี้ไปเสร็จปุ๊บก็ไปเทลงก่อนนะครับยี่สิบเจ็ดเป็นวันเกิดผมก็ไปเปิดงาน เขาเรียกบุฟเฟ่นะครับบุฟเฟ่อาหารช้างนะครับแล้วก็มีการมอบถุงยังชีพ ข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็พร้อมเงินให้กับชาวบ้านละแวกแถวนั้นประมาณ หนึ่งพัน ครอบครัว
ก็จะมีการจัดระเบียบเรื่องประชาชนที่จะมารับของจัดระเบียบเรื่องช้างนะครับอยู่ที่นั่น
ก็ถ้าใครอยากที่จะทำบุญนะครับ ส่วนหนึ่งผมซื้อมาส่วนหนึ่ง
อีกส่วนท่านจะทำบุญให้กับช้างให้ผมพาเอาไปให้ยินดีได้เลยครับ
พี่บินเลือกที่จะทำบุญกับช้างเพราะว่าเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมือง
ก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีภาพที่พี่บินเนี่ยเอาผลไม้เอาอาหารไปให้ช้างมาแล้ว
แล้วในวันเกิดก็จะทำอีกครั้งหนึ่งนะคะชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นจะไปร่วมงานก็ได้เนาะ
ใช่ค่ะถ้าคนเดือดร้อนช้างก็เดือดร้อนตามไปด้วยนะคะ